ต่อเนื่องจากประเด็นที่คุณชูวิทย์ตีแสกหน้าแบบชัดๆนะครับ
ก็คือกรณีของแก๊งฆ่าโหดแอ๋ม
แล้วก็นำไปฝังดินที่เขาสวนกวางจังหวัดขอนแก่น
วันนี้คุมตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาประมาณหกชั่วโมงด้วยกัน
ตั้งแต่ประมาณสักเก้าโมงเศษถึงประมาณบ่ายสามเศษด้วยกันนะครับ
ก็มีกองร้อยน้ำหวานช่วยด้วยในการป้องกันคน

ตะโกนสาบแช่งด่าทอพอสมควรทีเดียว
ก็ป้องกันเหตุความวุ่นวายสุดท้ายผ่านไปด้วยดีในการทำแผนวันนี้
ติดตามเรื่องราวประมวลเหตุการณ์ทั้งหมดจากรายงานครับ
เวลาเจ็ดนาฬิกาสี่สิบแปดนาทีตำรวจภูทรภาคสี่
รับตัวนางสาวปริยนุษย์นวลวังชัยหรือเปรี้ยว
นางสาวกวิตารัชดาหรือเอิญ
และนางสาวอภิวัลสัตยบัณฑิตหรือแจ้
ออกจากสถานีตำรวจภูทรเขาสวนกวาง
เพื่อเดินทางไปยังกองบัญชาการตำรวจภูทรภาคสี่
ซึ่งจะมีการประชุมชุดพนักงานสอบสวนคลี่คลายคดี
โดยมีรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเป็นประธาน

ก่อนที่จะนำตัวผู้ต้องหาทั้งหมดไปทำแผน
จากนั้นเวลาเก้านาฬิกาเจ้าหน้าที่นำตัวผู้ต้องหาทั้งสามคน
ไปทำแผนที่จุดแรก ตรงรีสอร์ทแห่งหนึ่งในอำเภอเมืองขอนแก่น
ตั้งแต่ขั้นตอนขับรถ ซี อาร์ วี เข้ามาจอดบริเวณหน้าห้องพัก
แล้วอุ้มร่างนางสาวแอ๋มที่เสียชีวิตตั้งแต่อยู่ในรถเข้ามาภายใน
จากนั้นใช้เลื่อยที่เตรียมไว้หั่นเป็นสองท่อน
แล้วยัดใส่ถังสองใบโดยใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมง
ซึ่งสอดคล้องกับคำให้การของนายวศินนามพรมหนึ่งในผู้ต้องหา
พอสิ้นสุดการทำแผนในจุดแรกตำรวจได้พาไปยังจุดที่สอง
ซึ่งเป็นร้านสะดวกซื้อสาขาบ้านนวลทัน
ซึ่งเป็นจุดที่นายวศิลป์ให้การว่าได้ซื้อถุงพลาสติกสีดำหนึ่งแพ็ค

จุดที่สามเป็นร้านขายอุปกรณ์การช่าง
ซึ่งอยู่ห่างจากร้านสะดวกซื้อไม่กี่ร้อยเมตร
ซึ่งเป็นจุดที่ซื้อเลื่อยมือถังน้ำสีดำสองใบและปูนซีเมน
ส่วนจุดที่สี่เป็นร้านขายอุปกรณ์
ก่อสร้างหน้าโรงเรียนเทศบาลบ้านนนทัน
ซึ่งเปรี้ยวผู้ต้องหาให้การว่า
จุดนี้เป็นจุดที่ซื้อเลื่อยทั้งดำจอบและปูนซีเมน
ซึ่งขัดแย้งกับคำให้การของนายวศิลป์ที่บอกว่าซื้อในจุดที่สาม
จากนั้นนำตัวผู้ต้องหาทั้งหมดไปทำแผนจุดที่ห้า
โดยให้เอิญซึ่งค่อนข้างสนิทกับแอ๋มล่อลวงแอ๋มออกมา
หลอกให้ขึ้นรถก่อนที่เปรี้ยวจะทำร้ายจนเสียชีวิต
ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรเขาสวนกวางเปิดเผยว่า
วันนี้ที่ควบคุมผู้ต้องหาไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพเบื้องต้น
ตามคำให้การของผู้ต้องหาทั้งสี่คนยังคงมีความสอดคล้องกัน
โดยนางสาวเปรี้ยเป็นผู้ซื้อเลือดและถุงดำ
ขณะที่การหั่นศพนางสาวแอมนั้นได้ช่วยกันทั้งสี่คน
การทำแผนวันนี้ก็สอดคล้องนะครับกับคำให้การของผู้หาทั้งหมดนะครับ
ที่ได้นำชี้สถานที่เกิดเหตุไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ

โดยมีเปรี้ยวเอิญวสินแล้วก็แจ้นะครับไปติดต่อเปิดห้องพัก
โดยวสินอุ้มร่างคนตายเนี่ยลงไปวางบนที่นอนในในรีสอร์ทนะครับ
เสร็จแล้วก็นำเข้าไปในห้องน้ำก็ช่วยกันหั่นนะครับ
จุดสุดท้ายคือบริเวณป่าริมถนนในอำเภอเขาสวนกวาง
อยู่ห่างจากถนนมิตรภาพประมาณ แปด กิโลเมตร
เป็นจุดค่อนข้างเปลี่ยวรับตาคน
จุดนี้มีประชาชนมาเฝ้าดูเหตุการณ์กว่า สองร้อย คน
จากนั้นเดินไปดูหลุมฝังศพที่มีร่องรอยอยู่
โดยใช้เวลาตรงนี้ประมาณห้านาที

เสร็จเจ้าหน้าที่พาทั้งสามคนไปขอขมาครอบครัวของแอ๋มที่นั่งอยู่
โดยผู้ต้องหาบอกว่าไม่ได้ตั้งใจ
ขณะครอบครัวผู้เสียชีวิตบอกว่าอโหสิกรรม
แต่เรื่องคดีปล่อยให้เป็นหน้าที่ของตำรวจ
นอกจากนี้นายอู๊ดนวลวังชัยพ่อของเปรี้ยวหนึ่งในผู้ต้องหา
ก็มาดูการทำแผนในครั้งนี้ด้วย
โดยบอกว่ารู้สึกเสียใจกับเหตุการณ์ดังกล่าว
แต่คนที่ทำผิดต้องยอมรับผิด
ครอบครัวทำได้เพียงให้กำลังใจลูกสาว
ส่วนชาวบ้านที่ไปดูการทำแผนครั้งนี้บอกว่าอยากเห็นหน้าผู้ต้องหา
เพราะข่าวดังกล่าวทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงของจังหวัด
และเป็นการกระทำที่โหดเยี่ยม

ก็มีแต่เอาลอยน้ำลอยยังไปก็ได้ครับ
ทำแผนตำรวจได้นำตัวทั้งสามคนเดินทางต่อไปยังสถานีตำรวจภูธรเขาสวนกวาง
เพื่อนำตัวไปสอบปากคำเพิ่มเติม
เพราะหลังจากทำแผนวันนี้ทั้งสามคนได้ให้การเพิ่มเติม
ซึ่งบางส่วนขัดกับคำให้การของนายวศิลปนามพรม
ผู้ต้องหาที่ร่วมกันก่อเหตุ
วัชรีดวงใส ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน